มันกลายเปลี่ยนกับเมื่อไหร่
ตำรวจระดมกำลังไล่ล่านายสมคิดพุ่มพวงฆาตกรต่อเนื่อง

กลับมาก่อเหตุฆ่ารัดคอนางรัศมีมุริจันทร์
แม่ม่ายวัยห้าสิบเอ็ดปีเสียชีวิตที่บ้านพัก
โดยเฟซบุ๊กกองปราบปรามโพสต์เตือนภัย
หากใครพบนายสมคิดพุ่มพวงให้รีบแจ้งทันที

มีภาพจากกล้องวงจรปิดที่บขศร้อยเอ็ดและสารคาม
บันทึกภาพชายรูปร่างลักษณะคล้ายนายสมคิด
แต่ยังไม่ยืนยันว่าเป็นนายสมคิตจริงหรือไม่
ไม่เพียงเท่านั้นจากการตรวจสอบโทรศัพท์ของนายสมคิต

พบว่านายสมคิดใช้โทรศัพท์พูดคุยกับผู้อื่นอย่างต่อเนื่อง
แต่จะติดต่อกับนางสุมาลีชาวอำเภอเทพสถิตจังหวัดชายภูมิ
ซึ่งเป็นหญิงสาวคนสนิทมากที่สุดรวม สี่สิบสาม ครั้ง
ขณะที่นางสุมาลีโทรกลับหานายสมคิดสิบสามครั้ง
ตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนถึง สิบสี่ ธันวาคม
ส่วนการตรวจสอบโทรศัพท์ของนางรัศมี
พบว่านายสมคิดติดต่อกับเธอตลอดทั้งเดือนธันวาคม สี่สิบสอง ครั้ง
และนางรัศมีร์โทรกลับสิบครั้ง
ซึ่งเป็นช่วงที่นายสมคิตคบหากับผู้ตายใหม่ๆ
ขณะที่วันนี้ครอบครัวของนางรัศมี
นิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
ขอให้ดวงวิญญาณของนางรัศมีร์ไปสู่สุขติ

สามารถจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
จากนั้นช่วงบ่ายทางครอบครัวและเพื่อนบ้าน

ทางมาร่วมชาปนกิจศพนางรัศมีที่วัดศรีสว่าง
ตำบลหนองโหอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นเป็นจำนวนมาก

ฆาตกรลงมืออย่างโหดเยี่ยม
และเมื่อเจ้าหน้าที่ยังจับกลุ่มตัวไม่ได้
ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่อยู่อย่างหวาดระแวง
เกรงว่าจะกลับมาฆ่าคนในหมู่บ้านซ้ำอีก
โดยอดีตสามีและลูกชายยังคงโกรธแค้น
ให้นายสมคิตที่หลอกอดีตภรรยาและฆ่าอย่างโหดเยี่ยม
ขอให้ตำรวจเร่งจับกลุ่มตัวให้ได้โดยเร็ว
เพราะกลัวว่าจะไปฆ่าผู้หญิงคนอื่นอีก

แค้นครับแค้นมาก

มาเจอแบบนี้ผมทำใจไม่ได้จริง
ผมว่านะ ก็แล้วแต่ เจ้าหน้าที่นะ

ถ้าปล่อยมันไปก็มันจะไปทำร้ายใครอีก
คิดว่าจะมีลายต่อไปนั่นแหละครับถ้าจับไม่ได้

แต่ว่ามันคือมันน่าจะเลี่ยงได้
แต่ว่ามันก็อยู่ไม่ไกลตัวเรา
อย่างนี้ครับก็ขอให้ทางตำรวจนั่นแหละครับ

แล้วก็ลงโทษสูงที่สุด

น่าจะประหารไปได้แล้ว
จากครอบครัวโกรธแค้นที่บุคคลอันเป็นที่รัก
ต้องตกเป็นเหยื่อของฆาตกรรายนี้

แคลงใจกับการที่ฆาตกรต่อเนื่อง
เคยลงมือฆ่าหญิงสาวมาแล้วห้าราย
ได้รับการพิพากษาจำคุกตลอดชีวิต
กลับต้องโทษเพียงสิบสี่ปี

นับจากนี้รอเวลาที่ตำรวจจะจับกลุ่มนายสมคิดพุ่มพวง
จะได้ไม่มีหญิงสาวคนใดตกเป็นเหยื่ออีก
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน